อีกหนึ่งเรื่องค่ะต้องแชร์การเตือนภัยหน่อยนะคะ

เหตุไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยแต่เห็นแล้วว่า
ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยน่ากลัวเหมือนกัน
เหตุเกิดที่บราซิลค่ะเขาทำงานกันเป็นทีมนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์จริงนะคะ เกิดขึ้นที่บราซิล เป็นกลุ่มคนร้ายจำนวน เจ็ด คนกำลังกระทำการลักทรัพย์ผู้คนที่สัญจรไปมาบนสะพานในเมืองเซาเปาโลค่ะ
โดยแก๊งนี้จะทำทีเดินประกบปิดล้อมเหยื่อไว้ทุกด้าน
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมชายคนหนึ่งในกลุ่มโจรที่สวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินเนี่ย
ก็ดึงโทรศัพท์มือถือไปจากมือของเหยื่อ
จังหวะเดียวกันโจรอีกรายได้พยายามเบี่ยงเบนความสนใจ
ด้วยการผลักเหยื่ออย่างเต็มแรงจนเหยื่อรู้สึกสับสนค่ะ
ทำให้ไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นโจรก็รีบซ่อนมือถือแล้วก็หลบหนีไปทันทีค่ะ
นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะยังพบว่าแก๊งหัวขโมยนี้
ยังก่อเหตุล้วงกระเป๋าสตางค์ที่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงของเหยื่อ
ด้วยหลักการเดียวกันคือเดินตามประกบ
คนหนึ่งเนี่ยล้วงอีกคนนึงผลัก
ส่วนคนอื่นในแก๊งนี้ก็จะพยายามช่วยกันเบี่ยงเบนความสนใจ
เหยื่อไม่ทันรู้ตัวนะคะว่าใครเป็นใคร
แล้วก็ไม่สามารถติดตามคนร้ายได้ทันค่ะ
ได้ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ใจกลางเมืองซาวเปาโล
เพื่อติดตามพฤติกรรมการก่ออาทยากรรมนะคะ
จนสามารถจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วก็นำมาตีแผ่ออกอากาศไปทั่วประเทศ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งผู้คนที่ได้ชมคลิปเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนร้าย
รวม ทั้งเตือนนักท่อง เที่ยวให้ระ มัดระวัง ตัวมาก ยิ่งขึ้น ด้วยนะ คะ И Кузнецов Сергеев вся девятнадцать пасов Любьяку.